คุณผู้ชมครับเรื่องราวนะครับ
เรื่องของความอบอุ่นความรักที่มีต่อแม่เนี่ยผมว่าเราได้เห็นกันเยอะแยะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตนี่แหละคุณผู้ชมครับ
มันมีอยู่เรื่องราวหนึ่งนะครับอยากจะให้ไปดูกันหน่อย
ซึ่งเป็นเรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความรักความกระตันอยู่ให้กับคุณแม่
ในงานวันแม่ที่โรงเรียนซึ่งภาพบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันฮะ
กำลังก้มกราบคุณแม่ที่กำลังนั่งขายของอยู่หน้าโรงเรียนฮะ
คือคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาเล่าว่า เช้านี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าปลื้มใจมาเล่าให้ฟัง
ก็คือตัวเขานั้นยืนอยู่ตรงประตูแล้วก็มีเวรนักเรียนมาขออนุญาต
เอาดอกไม้ไปให้คุณแม่ คนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณแม่อยู่ไหนล่ะครับ ค่ะ
เด็กเขาก็บอกว่าคุณแม่นะอยู่หน้าโรงเรียนครับเราแปลกใจแล้วก็เดินเดินตามไป
ทำไมคุณแม่ไม่เข้ามาล่ะใช่ไหมโรงเรียนเขาก็โอเคเปิดอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาหาลูกได้อยู่แล้ว
แต่พอไปเจอปุ๊บรู้เลย คุณแม่เขาไม่ว่างไง เพราะคุณแม่เขานั่งนั่งขายของอยู่หน้าโรงเรียน
ส่วนคุณลูกเนี่ยเขาก็เข้าไปทำกิจกรรมในโรงเรียนพอมีเวลาปั๊บ เด็กนักเรียนคนนี้คุณลูกเนี่ยเขาก็เลยเอาดอกไม้มาขออนุญาตคุณครู
ขออนุญาตนะครับผมจะเอาดอกไม้ไปให้คุณแม่ที่ขายของอยู่หน้าโรงเรียนนั่นเอง
โอ้โหพอเรื่องราวนี้ได้ทำการโพสต์เอาไปบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ แชร์ไลค์กระจอนกระจายกันไปไกล
คุณครูเขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้สอนเขาไม่ได้จัดเป็นกิจกรรมขึ้นมา
เป็นสิ่งที่เด็กนั้นเขาคิดได้ด้วยตัวเขาเอง
ครับ ใช่ คุณแม่ก็คือคุณแม่นะ คะแล้วก็มาแสดงความรักกับคุณแม่แบบนี้โดยไม่ได้อาย
ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะคะสุดยอดมากนะคะจิตใจของเด็กกตัญญูรู้คุณ
ปรบมือเลยสุดยอดมาก